มาดูเรื่องราวที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียล่าสุดกันหน่อยนะคะ

คลิปนี้มีชื่อว่าจักรยานยนต์ไม้กวาดพิฆาต
เขามีเรื่องกับรถกระบะเขาบอกว่ารถกระบะตัดหน้าเขา
และในช่วงที่จะมีการเคลียร์กันค่ะเขาเห็นรถทำความสะอาดอยู่ด้านข้าง
มีไม้กวาดไปฉวยไม้กวาดเข้ามาเลยนะ
แล้วตีรถกระบะปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเลยให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ แล้วทำไมไม่ขับหนีไปเลย เขาก็น่าจะตกใจอยู่
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะใช่ไม่ได้มีคนถ่ายนะแต่มันชัดมากเลยอะ
กลางภาพพอดีเลยโพสิชั่นได้เลยนะคะและเห็นทุกเหตุการณ์เลย
แล้วก็บอกตามหาหน่อยที่ต้องตามหาเพราะว่าเขาใส่หมวกกันน็อกไง
ก็จะเป็นผู้ชายเนี่ยแย่งไม้กวาดมาจากคนกวาดขยะ แล้วก็เอาไม้กวาดเนี่ยไปฟาดไปตีรถกระบะคลิปนี้ถูกโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของคุณเมย์นะคะ
คลิปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคลิปจากกล้องขณะที่พ่อนั่งอยู่ในรถถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ระบุว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
บอกว่ารถกระบะมาเบียดเขาทางรถใหญ่ก็บอกว่าไม่เห็นรถจักรยานยนต์ต่างคนต่างบอกว่าตัวเองไม่ผิดอะค่ะ
และกล่าวขอโทษคนขับรถใหญ่กำลังจะขยับรถเพื่อหลบข้างทางแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าใจผิดคิดว่าจะหนีก็เลยโมโห
กระชากไม้กวาดจากคนกวาดขยะไปทุบไปตีรถกระจกแตกเลยด้านข้างแบบนี้แตกแบบนี้เลยนะคะ
นอกจากนี้แทงด้ามไม้กวาดใส่คนขับอีกเป็นแผลเนี่ยมือซ้ายเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแผลเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนสาธารณสุข ห้าสิบห้า เลียบวารีหนองจอกกรุงเทพ
เช้าเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะก็ช่วยกันตามหาหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนี่สิรถจักรยานยนต์
แม่ เรื่องแบบนี้นี่เราอ่านข่าวทุกวันนะเรื่องอารมณ์ของคนเป็นหลักเลยนะคะ